ติดตามจากคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากสำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าส
สสครับ การประชุมกับคณะกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ซึ่งจะมีช่วงบ่ายวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกานะคะ
เป็นการประชุมในวาระพิเศษค่ะเพื่อที่จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ
เพื่อสัญหาคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเจ็ดคนหลังถูกปลดจากสสส.
เมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมาค่ะ
บริเวณห้องประชุม ห้าศูนย์หนึ่ง ชั้น ห้า อาคารศูนย์เรียนรู้สุขภาวะ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.
เจ้าหน้าที่กำลังจัดเตรียมสถานที่ไว้สำหรับการประชุมคณะกรรมการบอร์ดสสส.
ซึ่งเป็นการประชุมในวาระพิเศษค่ะ
โดยองค์ประชุมจะมีประธานคณะกรรมการสสส.
นายประกาศิษย์กายสิทธิ์โคศกสสส.
นายสุปรีดาอดุญญานนท์รักษาการผู้จัดการกองทุน
นายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
รองประธานคนที่หนึ่งและรองประธานคนที่สองนายชำนาญพิเชษพันธ์
รวมไปถึงคณะกรรมการสสรวมทั้งหมดสิบสี่คน
ซึ่งถือว่าครบองค์ประกอบแล้วค่ะ
สำหรับการประชุมมีวาระสำคัญคือการแต่งตั้งคณะกรรมการ
เพื่อสัญหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเจ็ดคน
หลังคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชได้กำหนดให้สสส.
แต่งตั้งกรรมการใหม่ตามกฎหมายและระเบียบที่กำหนดไว้เดิม
ซึ่งกระบวนการในการสัญหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
จะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสัญหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนเจ็ดคน
เพื่อทำหน้าที่สัญหาผู้เหมาะสมดำรงตำแหน่งใหม่
โดยตามกระบวนการแล้วจะต้องให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวัน
เพื่อนำรายชื่อเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการกองทุนพิจารณาคัดเลือก
แล้วนำรายชื่อเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อแต่งตั้งต่อไปค่ะ
ขณะที่ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะตัวแทนภาคีเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน
จะเดินทางเข้ามายื่นหนังสือต่อประธานบอร์ดสสสนะคะ
เพื่อที่จะยื่นข้อเสนอสามประเด็นหลักในการปลดล็อกและแก้ไขปัญหาของสสสค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพค่ะ ครับ
ก็ติดการประชุมในช่วงบ่ายว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ